มีเหตุการณ์น้าเขยที่ข่มขืนหลานสาวนะ
ก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องมานานถึงสามปี
หลานสาวอายุสิบสองน้าเขยอายุสามสิบ
ตำรวจกองปราบจับน้าเขยคนนี้ได้ที่กรุงเทพ
แล้วก็ส่งตัวไปให้เจ้าของท้องที่ดำเนินคดีแล้ว
ที่เกิดเหตุอยู่ที่สพนกุงจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
ผู้ก่อเหตุมีศักดิ์เป็นน้าเขยของเด็กที่ถูกกระทำ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดอุบลรัชธานี
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งเด็กนั้นอยู่ในความปกครองของตน
ตำรวจกองปราบไปจับได้ในซอยเพชรเกษมหก

แล้วก็ส่งตัวมาที่สพนกรุงอุบลรัชธานีนะครับ
พฤติกรรมของผู้ต้องหารายนี้
ก็คือก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสองปีที่เป็นหลานสาวของภรรยา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปี๕๙
ตอนนั้นเด็กหญิงคนนี้ ย้ายมาพักอาศัยอยู่ร่วมกับครอบครัวของผู้ต้องหา
ที่ตำบลโนนกุงอำเภอตรการพืชผลจังหวัดอุบลรัชธานี
เพราะว่าพ่อกับแม่ของน้องเนี่ยเขาแยกทางกัน
ทีนี้น้องก็เหมือนกับไม่มีคนดูแลนะ
น้าสาวก็เอามาดูแลเอามาเลี้ยงดู
แต่ว่าน้าเขยเนี่ยอาศัยจังหวะที่เด็กหญิงผู้เสียหายอยู่ลำพัง
แล้วเมียตัวเองไม่อยู่บ้าน
ก็ทำทีเป็นออกอุบายพาเด็กหญิงไปซื้ออุปกรณ์การเรียนที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในตัวอำเภอ
ระหว่างทางกลับใช้กำลังปลุกปล้ำ
แล้วก็ข่มขืนเด็กหญิงคนนี้จนสำเร็จความไคร่
แล้วก็พูดจาข่มขู่เอาไว้ว่าห้ามไปบอกใคร
ทีนี้พอเห็นว่าเด็กไม่นำเรื่องไปบอกใคร
ก็เลยชะล่าใจก่อเหตุแบบนี้
อีกแปดถึงเก้าครั้งในช่วงเวลาที่เด็กอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ตลอดเกือบสามปี
กระทั่งต่อมาทางญาติของน้องที่อยู่ที่กรุงเทพ
เหมือนกับได้ข่าวระแคะระคายก็เลยโทรมาสอบถามน้องว่าเอ๊ะ

พอรู้ว่าจริงเด็กบอกก็เลยประสานให้กับทางผู้มนวยการโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่ที่อุบลรัชธานี

ท่านผอเขาก็พาไปแจ้งความดำเนินคดี

แต่ว่าทางน้าเขยเนี่ยพอเขารู้ว่าถูกออกหมายจับนี่เขา
เขาหนีไปเลยหนีเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพ
ที่สุดแล้วก็ถูกตามจับกลุ่มตัวจนได้
แต่ว่าผู้ต้องหาปฏิเสธนะฮะ

หลานสาวนี่แหละหลานของเมียเนี่ย

ค่ะก็ตั้งแต่ปสี่ถึงปหกที่เด็กเขาบอกว่าเขาถูกล่วงละเมิด

แต่เขาไม่ยอม เพราะเขาคิดถึงลูกถึงเมียเขาไม่ยอม เขาจะเอาเรื่องกลับภูมิในการโรงเรียน
ด้วยที่มาแจ้งความ ถือว่าพาเด็กหญิงเนี่ยมา

ก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วก็ไม่ให้ประกันตัวนะครับ
แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่า
ทางภรรยาของผู้ต้องหาที่มาเยี่ยมสามีที่ถูกส่งตัวมาที่สถานีตำรวจที่อุบลรัชธานี

ก็ยังเชื่อว่าสามีเนี่ยบริสุทธิ์

ใช่ค่ะเด็กบอกไม่ไหวต้องหนีไปอยู่กับยาย
เพราะว่าเจอแบบนี้นะคะ